ไปดูน้องหมาตัวหนึ่ง
มันน่ารักจริงนะครับ

พฤติกรรมของมันบางอย่าง
เราดูแล้วมันก็แหมช่างน่ารักน่าเอ็นดู
ผมอยากให้ไปดูภาพก่อนว่ามันเป็นยังไงครับ
โถอย่าฝืนลูกง่วงก็ไป

คือคนเนี่ยเวลาทำงานเหนื่อย
มันก็มีลักษณะแบบนี้คือสับปะงก

พอถึงเวลามันก็มีความง่วง
แล้วก็สับปะงกอย่างที่เห็นนี่แหละครับ

ที่เห็นอยู่นี่คือเจ้าสุนัขพันธ์ไทยเพศผู้มีชื่อว่ามูทูอายุหกปีครับ
เจ้าทู่เจ้าทู่ นิสัยของมันก็ขี้เล่นนะครับ

เจ้ามูทูเนี่ยนะครับพฤติกรรมของมันในช่วงนี้เนี่ยเข้าหน้าหนาวไง
มันก็เลยชอบมานั่งข้างเตาไฟเพื่อคลายหนาวจากนั้นมานั่งไปนั่งมา
เคลิ้มเคลิ้มง่วง

หัวจะทีมอยู่แล้วเห็นเมื่อไหร่ก็สนุกสนานขำกันแล้วครับเนี่ยดูภาพสิครับ
จะหลับไม่หลับแหละรอบแรกไม่ไปรอบสองก็ รอบสามบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
คุณเคยเห็นไหมสุนัขหรือว่าแมวสับปะงกแบบนี้
เคยนะเอาจริงก็เคยนะบ้านดิฉันเคยเลี้ยงสุนัขไงเขาจะชอบแบบ
ตาจะปลือใช่ไหม แต่ยังไม่เคยแบบสับผงกขนาดนี้
คือเคยแค่แบบนั่งอยู่แล้วเขาก็จะแบบ เออมันจะอเลิศอเลิศหน่อย
จะบอกว่าอย่าฝืนลูกอย่าฝืน เห็นแบบนี้แล้วก็ดูแลมานะ
คือลูบหัวมันให้มันนอนไปเถอะถ้ามันไม่ไหวแล้วนะ
ขำไงเจ้าของก็ขำเป็นความน่ารักแสนรู้ของเขาอะนะคะ